นางงามประเทศไทยวันนี้นะคะน้องแอนนาเสืองามเอี่ยมนั่นเองค่ะ
เรื่องหน้าสวยสดงดงามเบื้องหลังโอ้โหคลุกฝุ่นกันมาเลยนะ
มาเดินสายขอบคุณสื่อทั่วราชอาณาจักรไทยกันไปแล้วแต่ยังไม่ได้เจออีกหนึ่งคน
นั่นก็คือนี่ค่ะคุณแม่ของน้องแอนนานั่นเองค่ะเมื่อวานนี้ค่ะในโอกาสวันแม่น้องบอกว่าได้เจอแม่ครั้งแรกตั้งแต่หลังจากลงจากเวทีนะคุณผู้ชม
เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนเมื่อวานเนี่ยเจอน้องแอนนานะน้องแอนนาก็เดินทางกลับไปที่วัดช่างเหล็ก
ในโอกาสนี้ค่ะก็มีคุณแม่ของน้องแอนนาเนี่ยค่ะผู้หญิงเสื้อส้มคนนี้เลยนะคะคุณแม่เดินทางมาด้วยค่ะยิ้มหวานเชียวเลยนะ
น้องแอนนาความสวยก็ได้คุณแม่มาเต็มเหมือนกันนะฮะ
โดยเฉพาะเครื่องหน้าแล้วก็รอยยิ้มค่ะคุณผู้ชม
ทันทีที่ได้เจอหน้ากันแม่ลูกน่ารักมาก
แอนนาก็นำพวงมาลัยเข้าไปไหว้คุณแม่
แล้วก็กอดกันด้วยความคิดถึงคุณผู้ชมพูดคุยกันเล็กน้อยค่ะ

เปิดใจซึ่งกันและกันด้วยกับการมาเจอกันครั้งนี้

เพราะว่าตอนที่แอนนาประกวดอยู่คุณแม่หลับนะ

ก็นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เจอคุณแม่หลัง

ดูดูค่ะดูสี่ทุ่มกว่าค่ะ

ลงหัวแล้วค่ะแต่หนูโทรแต่

ก็คนรู้จักมากขึ้นเวลาไปเดินไปไหนคนก็ยิ้ม
แม่นางงามแม่นางงามค่ะ จะเป็นคนตั้งใจเรียนค่ะ เขา
เขาแบบขยันเรียนนะคะกลับมาก็คงอยู่ในห้องอยู่กับ

อ่านหนังสือค่ะเขาก็แบบขอพรจากแม่แบบขอให้เขาได้มงสามกลับคืนมา ให้ประเทศไทย
ค่ะ เราก็อวยพรให้เขาได้ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็น่ารักมากเลยเล่าความจริงไปเลยเออก็หลับอะลูกแหละ แม่ก็ซื่อๆเนาะ แม่ต้องตื่นเช้าไปทำงานไง

แล้วก็คุณแม่ก็พาพวกเราไปดูหน่อย
ไปดูห้องพักนะภายในวัด

ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เป็นกุฏิของแม่ชีค่ะ

คุณย่าทวดน้องแอนนาเป็นแม่ชีอยู่ที่วัดนี้ค่ะ
อยู่จนเรียนมหาวิทยาลัยไปเลยค่ะ

สภาพแวดล้อมโดยรอบภายในห้องพัก
เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันดูแออัดจังเลยเนาะ

แต่รู้ไหมคะว่าน้องแอนนาบอกเลยว่าที่ตรงนี้แหละ
ที่หลายคนมองว่าอยู่เข้าไปได้ยังไง

ที่ที่เธออยู่แล้วมีความสุขที่สุดค่ะ
พอเรากลับไปที่ห้องหลังนั้นนะคะ
มันแฟลตแบ็คมากเลยทุกอย่างมันกลับมาหมดเลย
มัน แอนนา จำได้ว่า
วันที่แอนนาอยู่ตรงนั้นแอนนาใช้ชีวิตยังไงบ้าง
จำได้ว่าแอนนามองตรงข้ามไปเจอชวดเป็นไงบ้าง
ทุกครั้งที่ แอนนาอยู่ที่นั่นนะคะ

ทุกความรักที่ทั้งทวดคุณแม่คุณพ่อมอบให้

มันอาจจะมีบางครั้งบ้างที่ตอนเด็กเรา
เรารู้สึกเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ได้อย่างเขา
แต่พอโตขึ้นแอนนามองย้อนกลับไปก็คือ
เราไม่สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากมีห้องแบบไหน

ว่าทุกคนตอนนี้กำลังที่จะล้ม
หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นยังไง
ก็อยากให้ทุกคนเชื่อใจแล้วก็รักในตัวเอง

คนเราไม่ได้ต้องโฟกัสหรอกว่าเราจุดเริ่มต้นมาจากอะไร